แม่บ้านจะได้ ถูกต้องไหมแต่อันนี้เกิดขึ้นจริงเป็นเรื่องราว
ทับใจระหว่างเจ้านายและแม่บ้านเนี่ยนะฮะแม้จะมีสถานะเป็นเจ้านายลูกน้องกันเนี่ย
แต่พวกเขานั้นผูกพันกันมากกว่าที่คิด
อย่างเฉินสงซ่งยงนักแสดงอาวุโสจากไต้หวันเนี่ย
เขาได้มอบเงินหลักล้านเพื่อตอบแทนให้กับแม่บ้านของเขานะครับ
โดยเขาเนี่ยเสียชีวิตไปเมื่อเดือนธันวาที่ปีที่แล้ว
ด้วยภาวะไตวายเขาไม่มีคู่สมรสหรือบุตรทรัพย์สิน
ถูกแบ่งให้ญาติสนิทมีรายงานว่าเขาก็แบ่งเงินจำนวนสี่ล้านบาทให้กับยูน
ยูนคนนี้เป็นแม่บ้านชาวอินโดนีเซีย ที่ดูแลเขามานานกว่าแปดปี
ทั้งสองเนี่ยผูกพันเรากับพ่อกับลูกนะครับ
ยูเนี่ยก็ได้เดินทางกลับอินโดนีเซียในเดือนมีนาคมเพราะว่าเขาเสียชีวิตในช่วงเดือนธันวาคม

ผู้รับฉันก็จะมีเนี่ยแหละหยวนเหยินอะไรอย่างเงี้แหละ

เพราะว่าแม่บอกเลยว่าแม่จะหลานเหลินถ้าเกิดใครอยู่กับฉันจนวินาทีสุดท้าย

ตลกพี่กลัวยายหวนมาใส่ป๊อก ป๊อกนะเธอ
เขาไม่ทำหรอกอุ้ย คลิปพี่มดโดนช้างถีบ
คุณผู้ชมน่ารักจริงเลยพูดอะไรไปได้ดูภาพ

ไม่มีไม้กั้นนี่โอ้โหคุณแม่น่าจะกระเด็นไกล
ไปอย่างจริงให้ไปยืนนั่นไง

ที่แองจี้เนี่ยมาถ่ายบอกคุณแม่ยืนเขาอีกครับ

คือตอนแรกที่พี่มดเล่าอะภาพที่หนูเห็นในหัวคือ
ช้างแบบตัวเต็มวัยอะแล้วไม่ได้มีอะไรกั้นแล้ว ถีบ พี่ใช่ตกใจ เหมือนกัน หนูหนูว่าเขาเล่นเขา เล่นเขาเล่นเออแรงเขาเยอะ ลูกน้อยมันเพิ่งเล่นมันจะออกมาเล่นด้วยนะแองจี้เนาะเออ แต่แค่เขา ตัวใหญ่ หนูก็ว่าถ้าพี่โดนช้างตัวใหญ่ ถีบแบบไม่มีอะไรกั้นนี่คือแบบ แล้วยื่น ออกมา เลย อะ นั่นน่ะดูดิน่าเห็นไหมมันถีบจริงๆ ยกขา ออกมา ก็แอง
จี้เนี่ยคุณแม่ขาเข้าไปถ่ายไปถ่ายกับมันค่ะไปถ่าย กับมันอีกมันถีบไงเธอ ลูกช้างเขาชอบเล่น ไม่ที่จริงอะเรานี่แล้ว
แม่เรารอพี่หนุ่มอยู่ในรถแหละพี่หนุ่มไม่ลงมาถ่ายสักที อาจารย์ก็คงเป็นคนละคันไงอาจารย์ลักษณ์เขาก็ไปมูเลยฝั่งนู้นพี่ ทำไม

พิธีกรสามคนเปิดพร้อมกันใช่ไหมคะและอะไรเงี้ย

ได้ภาพได้ภาพเหมือน
จะมีพิธีกรในไทยสักกี่คนที่โดนช้างถีบคะ
ฉันเนี่ยแหละก็เนี่ยแหละให้ฉันไปยืนอยู่ข้าง

เพิ่มเวลา